คนขับรถเป็นรถรับส่งพนักงาน
วูบหมดสติตอนที่ติดไฟแดง

แต่ค่อยไหลไหลคนที่เห็นเนี่ยบอกโอ๊ย

จังหวะนี้เลยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้

รถเป็นรถบัสเนี่ยไหลไปเรื่อยเลย

และเชื่อไหมฮะว่าคนขับรถเสียชีวิต

หลายคนอาจจะสงสัยรถก็ไหลไปไม่เร็วนี่นะ

นายประเทืองพาณิชเจริญอายุหกสิบสองปีแล้วนะคะ
ตอนแรกเนี่ยคือติดไฟแดงแล้วเขาก็หมดสติคาพวงมาลัย

แล้วก็ประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลพานทอง
แต่สุดท้ายคนขับรถดูสิคะ

ตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาล

ตรงนั้นโดนพังจนโดนชนจนพังยับเลย

ก็โดนรถบัสไหลมาชนด้วยเหมือนกัน
พนักงานที่เขามากับรถบัสคันนี้ค่ะ

บอกว่ารถไปรับพวกเขามาจากโรงงานนิคมอุตสาหกรรม
จังหวัดฉะเชิงเซาก็มากันประมาณยี่สิบคน

ตรงแยกเนี่ยคนขับมาหมดสติค่ะ
อาจจะเกิดโรคประจำตัวกำเริบวูบหมดสติ

แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปด้วย

ใช่ค่ะอันนี้คือหมดสติไปเลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะพยายามประคองสติ
แต่มันไม่ไหวจริงคุณผู้ชม
เพราะอะไรนี่คือที่กำแพงเพชรนะคะ
คนขับรถรับส่งนักเรียนเขาโดนพึ่งต่อย
เขาพยายามประคองสติคุณแต่ปรากฏเขาแพ้พิษพึ่ง
ฝืนขับต่อไม่ไหวไปพุ่งชนรถที่ติดไฟแดงอยู่

เด็กก็ได้รับบาดเจ็บหัวแตกคนนึงอีก
สิบคนนี่ขวัญกระเจิงเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงสามแยกไฟแดงฟอริดา
ที่ถนนชากังราวอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

อายุหกสิบปีก็ขับรถสองแถวนั่นแหละ

ทีนี้ระหว่างที่รอรับเด็ก
ปรากฏว่าตัวในเทืองโดนพึ่งต่อยแล้วก็แพ้พิษพึ่ง
เขาเบลอนะตาลายแต่ฝืนไง
ฝืนคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยยังไหว

เพราะตอนนั้นคุมประคองสติไม่อยู่แล้วค่ะ
รถก็เลยไปพุ่งชนคันอื่น

บอกว่าจริงลุงเทืองขับรถดีมากเลยนะ
หนูนั่งรถลุงเทืองมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย

ใช่ลุงเทืองไม่เคยขับรถเร็ว

คือถ้าเกิดเราไม่รู้มาก่อนว่าเราแพ้พิษพึ่ง
พอมันโดนแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไร
แต่คนที่แพ้นี่แพ้จริงนะคุณผู้ชม
หลังจากเกิดเหตุแบบนี้ตำรวจสภกำแพงเพชรเนี่ย
เดี๋ยวจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง